คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้
อัปเดตคดีของซีแนมกันหน่อยนะคะ
หลังจากที่เมื่อเช้านี้เราได้โฟนอินกับเธอไปในบันเทิงไทยรัฐช่วงเช้านะคะ
ก่อนที่เธอจะไปขึ้นศาลเพื่อไกล่เกลี่ยเป็นครั้งแรก
ร่วมกับเพื่อนสนิทเป็นโจทยื่นฟ้องนางร้ายหน้าสวยดิวอริสรา
หลังจากที่ทั้งคู่มีปัญหาเรื่องการร่วมหุ้นทำธุรกิจร้านเล็บ
คือก่อนหน้านี้ถ้าดูในโซเชียลมีเดียของซีแนมเนี่ย
แนมเคยออกมาโพสต์นะแต่ไม่ได้ระบุว่าเป็นใคร
ทวงเงินทวงตังค์อะไรกันมาอย่างนี้
เรื่อยบอกให้มาเคลียร์กันให้จบไป
แต่ว่าเธอก็ไม่ได้บอกนะว่าเป็นชื่อใคร
แต่ไม่เกินกำลังของชาวเน็ตนะคุณเนาะ
ถูกต้องแต่ว่าวันนี้โจทย์ก็มา
นั่นก็คือดิวอริสรานั่นเองนะคะ
หลังจากที่ทั้งคู่มีปัญหาเรื่องการร่วมหุ้นทำธุรกิจร้านทำเล็บ
เป็นเงินจำนวนล้านกว่าบาท
ซึ่งวันนี้เนี่ยทั้งคู่เขามาพร้อมกับทนายความส่วนตัวนะคะ

โดยสาวซีแนมเปิดใจหลังเข้าไกล่เกลี่ย

แต่ติดที่อีกฝ่ายแจ้งว่าไม่สะดวก
ส่วนทางฝากสาวดิวเองก็ยืนยันว่าไม่ได้เบี้ยวเงินนะ
แต่เพราะว่ากำลังยื่นฟ้องเรื่องสัญญาเช่าตึกธุรกิจดังกล่าว
จึงไม่สามารถเคลียร์เงินให้กับหุ้นส่วนตามที่ตกลงกันได้

ก็ต้องพึ่งกฎหมายเพื่อความยุติธรรมค่ะ
อยู่แล้วเราเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าเราไม่เคยคิดอยากจะฟ้อง จริง ๆ แล้ววันนี้เป็นวันที่ไม่มันไม่ควรมายืนที่ศาลด้วยซ้ำควรจะคุยกันตั้งแต่หลายเดือนที่แล้ว แต่ในเมื่อคุยกันไม่ได้

น้องหุ้นส่วนอีกคนก็ต้องได้คำตอบเหมือนกัน

แต่หุ้นส่วนที่ดิวถือดิวถือหกสิบเปอร์เซ็นต์

สำหรับเขา สิบเปอร์เซ็นต์ มันคือแค่สองแสน
แต่ของดิวมันคือล้านกว่าบาทเลยนะ
วันแรกเราทำธุรกิจกันแบบครอบครัวพี่น้อง

เราออกเสียงกันตามจำนวนคนใช่ไหม
ไม่ใช่ตามจำนวนเงินหรือตามเปอร์เซ็นต์เหรอ

จะเป็นคนคืนเงินให้กับทุกคน

เขาก็ชี้หน้าด่าดิวมีขู่ดิวอยู่แล้ว

ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการให้สัมภาษณ์ที่ดุเดือด
แล้วก็จะเหมือนกับว่าเป็นหนังคนละม้วน

เมื่อเช้าอย่างที่พูดคุยกับซีแนมเมื่อเช้าเนี่ย

แนมก็บอกว่าคือจริงไม่ได้รู้จัก
หรือว่าสนิทกับดิวอริสราเป็นการส่วนตัว

แล้วเธอก็คิดว่าดิวเองก็มีชื่อเสียงในวงการอยู่แล้ว

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอสารตัดสินดีกว่า
ถือว่าเป็นการไกล่เกลี่ยครั้งแรก
ของทั้งซีแนมแล้วก็ทั้งดิวอริสรา

เพราะว่าครั้งนี้ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จ

มีอีกครั้งหนึ่งในวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคม

แต่เรื่องจุดเดือดเนี่ยเขาผ่านกันมาแล้วนะคู่นี้
เห็นว่ามีการชี้หน้าด่ากันจริงเอาเป็นว่าใจเย็น
แต่เมื่อวานนี้ดิวอริสราก็มีการโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย

แต่เป็นการตัดเพาะเบาผ่านโซเชียลมีเดีย